โทรศัพท์โทรหาเลขาของนักแสดงตลกรุ่นใหญ่คุณเป็ดเชิญยิ้มนะคะ
อยากจะขอความคืบหน้าว่าตอนนี้ซอจียอนโทรไปหาแล้วหรือยัง
ยังไงคุณทางเลขาเขาบอกแบบนี้นะว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดเลยนะคะ
เพราะว่าคุณเป็ดเนี่ยติดภารกิจตลอดทั้งวันและต้องการให้สาวซอจียอนเข้ามาอธิบายด้วยตัวเองก่อนว่า
มีการสื่อสารผิดตรงไหนถึงทำให้เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้
แต่บอกไว้เลยนะว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยซอจียอนยังไม่ได้ติดต่อขอเข้าพบแต่อย่างใดค่ะ
คือก็คงจะต้องรอให้จียอนเป็นคนโทรหาคุณเป็ดเองนะคะแล้วก็ไปติดต่อคุยกันว่าสื่อสารที่บอกว่าสื่อสารผิดเนี่ยเขาสื่อสารผิดกันตรงไหน

คือต้องบอกว่า เรื่องนี้มันเป็นกลายเป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นแบบชั่วข้ามคืนแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวที่มันค่อนข้างจะใหญ่โตสำหรับนักแสดงสาวอย่างซอจียอนซึ่งเขาเองเนี่ยไม่ใช่คนไทยด้วยใช่
แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าดราม่ามันเป็นแบบดราม่าของจียอนนี่คือเป็นดราม่า รายวันเลยนะคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลดหนังปลดออกจากรายการเยอะแยะมากมายจนตัวเธอเองเนี่ยเคยเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว